มันก็ต้องโกรธเขาทำกับป้าลำบากขนาดนี้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สนับสนุนโดย Isuzu D-Max
Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแน่นอนนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
นะครับเปิดมาทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้พบกับเราสองคนได้นะครับ
รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต วันนี้ก็
เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะได้
พบกับนักสู้ชีวิต
ท่านนี้ประสบปัญหาในเรื่องของหนี้นอก
ระบบ นะฮะจะเป็นอย่างไรไปพบภาพชีวิตของ
เลยนะครับลุงประยูนกรรมกรผู้
หนี้นอกระบบสูบเลือดสูบเนื้อครับ
ลุงชื่อประยูนนามสกุลเจียมใจ อา
อายุห้าสิบหกปี ทุกวันนี้มีอาชีพ
รับจ้างก่อสร้างเลี้ยงหลานสองคนและแฟน และลูกชายที่
โรคปวดหัวอีกหนึ่งคน หลานคนโตชื่อไบร์ทอายุ
ขวบ คนเล็กชื่อบิว อายุแปดเดือน แฟนผมเขาเป็นโรคปวดหัวเข่า ข้างซ้ายหัวเข่าเขาบวมมาก
เวลาเขานั่งแล้วเขาจะลุกไม่ไหว เขาต้องหาที่พยุงหรือว่าต้องมีคนดึงขึ้นทำงานก็ไม่ไหว ผมก็ต้องคอยดูคอยมอง
ป้าชื่อน้อยเป็นเมียลุงยูนเมื่อก่อนป้าก็ทำงานก่อสร้างทำด้วยกันค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งป้าไม่รู้ว่าเขาฉาบปูนไว้ป้าก็เลยเดินไปลื่นไงคะล้มทีนี้หัวเข่าก็เลยบวมมาก็เลยทำไม่ได้
รู้สึกเป็นภาระกับลุงจ้ะ รู้สึกเป็นภาระมากจ้ะ
ตอนนี้ร่างกายผมก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง เพราะว่าสองปีที่แล้ว ระหว่างที่ผมขี่รถเครื่องไปทำงาน ก็มีสุนัขวิ่งตัดหน้ารถผมโดยแบบกระทันหัน
ทำให้หัวไหล่ผมหัก ประมาณสองปีมานี่ผมทำงานแทบจะไม่ไหวหัวไหล่ข้างขวาของผมนี่ลีบ แล้วก็รู้สึกปวดมากเวลาเราทำงานหนักๆเวลาก่ออิฐหรือฉาบปูนหรือว่าใช้ค้อนตี บางทียกแขนนี่ค้อนหลุดมือเลยครับ
เวลานอนก็คิดมาก คิดว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาถ้ากำลังแขนเราไม่มี เราก็คงทำงานไม่ได้และลูกหลานเราจะอยู่ยังไงครับ
บางทีพ่อเขามาถึงพ่อเขาบอกว่าเหี่ยวพ่อเหนื่อยนะ พ่อท้อ แต่เห็นเห็นหลานกับเมียนี่พ่อก็ทำงานก็ บางที กลับมาไม่มีข้าวหุงนะพ่อแม่บอกอย่างเงี้ยพ่อก็ ไปเซ็นเข้ามาอย่างเงี้ยจ้ะ เพราะว่าแพมเพิร์สลูกก็ไม่มีหลานก็ไม่มีนมกินบางทียายข้างบ้านเขาก็เอานมโรงเรียนมาให้อย่างเงี้ย บางทีกับข้าวเนี่ยหาแยก
ไข่มดแดงเอาหลานนั่งไว้กลางถนนอย่างนี้
ทุกวันนี้น้ำปลาปลาผมไม่มีใช้
ผมก็ต้องไปทำเรื่องขออบต.
อบตเขาสูบน้ำจากน้ำบาดาลแล้วเขาก็ใส่รถสิบล้อหรือหกล้อเพื่อเอามาลงให้เรา
เราก็จะใช้น้ำตัวนี้แหละอาบซักผ้าหุงข้าว
ถ้าไม่มีน้ำกินเราก็จะอาศัยน้ำตัวนี้คือเอาสารส้มแปลงแล้วก็เอาไปต้มเพื่อมาใช้กิน
ถ้าเกิดฝนแรงจัดๆไม่มีน้ำ ผมก็จะต้องพาหลานพาเมียเดินไปที่บ่อน้ำก็ประมาณครึ่งกิโลเอาเสื้อผ้าถ้วยชามเอาไปซักไปล้างไปอาบที่นั่น
สงสารหลานมากครับตอนนี้หลานสองคนพ่อแม่เขาก็ทิ้งไว้ให้

ลูกก็กลัวครับบางทีเข้ามาในกลางคืนเนี่ยเขาขันเราก็ต้องลุกขึ้นมาเอาแป้งทามั่งกาวหลังให้เขามั่งกว่าเขาจะหลับได้
นอกจากจะทุกข์ใจเรื่องน้ำประปาแล้ว ยังทุกข์ใจเรื่องหนี้สินนอกระบบที่ผมไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามารักษาแฟนผม ก็ตกประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วครับ กู้มา ชุดแรกสองหมื่น ต่อมาเงิน
เราไม่มีส่งต้นให้เขาตอนนี้ตกหกหมื่นจ่ายอาทิตย์ละสองพันอีกเจ้าหนึ่งก็เป็นรายวัน วันละห้าร้อยต่อวัน เรื่องหนี้สินนี่ เราไม่รู้จะ ไปเอาที่ไหนมาคืนต้นเขาถ้ามีเงินใช้หนี้นอกระบบตอนนี้ ก็เหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะครับ
นั่นคือภาพชีวิตนะคะของนักสู้ชีวิตคนล่าสุดที่จะมาให้รายการของเราได้เยียวยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพการเงินและสุขภาพทางด้านจิตใจด้วยค่ะ
มาพบกับลุงประยูนนะครับ กรรมกรผู้ถูกหนี้นอกระบบสูบเลือดสูบเนื้อเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับนี่ก็คือลุงประยูนนะครับผมขอ สวัสดี

คู่นี้แล้วก็มีครอบ

นี้น้อง ไบท์ น้องไบ น้องไบท์ครับ

ใจหายใจหายใจลึกก่อนนะคะ

คุยกันนะลุงยูนนะหายใจลึกนะจ๊ะ
มาเริ่มกันที่หนี้สิน

เจ้าแรกก็ไปกู้หนี้มาสองหมื่นเพื่อเอามารัก
กู้เขาแฟนครับผมสองหมื่นบาทครับผม
แล้วเขาให้จ่ายยังไง ก็จ่าย
วันละห้าร้อย คือดอกเบี้ย ดอกเบี้ยดอกดอก

เบี้ยวันละห้าร้อยครับผมถ้าเรา

สองหมื่นห้าร้อย ครับผม จะเพิ่มต่อวัน
สองวันเป็นสองหมื่นหนึ่งพัน เรา ครับผม

วันเป็นสองหมื่นห้า ครับผม ครับ จนกว่าจะเอาต้นไปเคลียร์เขาครับ

ส่งดอก ตอนไปกู้เขา ถูกต้องครับ

ต้องทำ อีกก้อนหนึ่งก็ แล้วอีกก้อนหนึ่งอะ

ประกันให้เพื่อนเขา

เจ้าหนี้เขาก็ต้องมาตามเอากับผู้ค้ำ

จากหนึ่งหมื่นบาท ต้องส่งเขาอาทิตย์ละสองพัน
เดิมของเราคือวันละห้าร้อย

อันนี้อาทิตย์ละ สองพัน ก็เจ็ดวัน

วัน เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ตกวันละสามร้อยเกือบสามร้อย

เพราะฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งถ้าจะให้จ่ายดอกเบี้ยพอ
จะต้องหาเงินให้ได้ ห้าพันห้าร้อย บาท

นี่คือ ดอกเบี้ย ล้วนดอกเบี้ยอย่างเดียว ดอกเบี้ยอย่างเดียว

ลุงประยูนเอาไม่ต้องลุงประยูนหรอก
คนที่ทำงานเงินเดือนเยอะก็ยังหาไม่ได้เลยนะอาทิตย์ละเท่านี้
ตั้งแต่กู้แล้วก็ตั้งแต่ค้ำประกันมาเนี่ย
ระยะเวลาเท่าไหร่ล่ะคะนานมาเท่าไหร่แล้ว

เฉพาะดอกของเงินกู้เรา
จ่ายไปประมาณแปดหมื่นนะ
เลยว่าเจ้าเจ้าหลังนี้อาทิตย์หนึ่งสองพัน
บางทีเดือนหนึ่งให้เขาครั้งหนึ่ง

เขาก็ขี่รถมาสามสี่คน

เขาก็บอกว่าอ้าวว่าไงค่าดอก

เอาไปหาได้มาพันพันห้า

ก็ไปยืมคนไปยืมคนอื่นมาให้เขาอีกตัวหนึ่ง
ก็ต้องเสียร้อยละยี่

ถึงขนาดว่าสองสามทุ่ม
บางทีผมพาหลานกับแฟน

ให้เขาได้ยินเสียงอะ เขาก็รอจนฟ้าสี่ทุ่มสี่ทุ่มฟ้าจนหลานหลับหลับ เขาก็รออยู่งั้น
ก็พาเข้าบ้าน เขากลับ พอเขากลับ

เงินรายวันที่เราทำมันสามร้อยห้าสิบบาท

บางวันงานหยุดก็ไม่ได้ไป
ถ้าวันไหนหยุดก็จะใส่เบ็ดไปลงเบ็ดมั่ง
ได้ปลาก็พอไปขายสองสามร้อย
พอได้ซื้อข้าวกินซื้อแพมเพิร์สซื้อนมให้ลูกให้หลาน

พี่น้อยเราไปค้ำประกันให้เพื่อน

ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ

กับเท่าแก่คนนี้มาสี่ห้าปี
สนิทกันแบบกินข้าวด้วยกันอะไรด้วยกัน

ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นั่งประมาณสักครึ่งโลได้
เขาบอกว่าป้าถ้าป้าไม่ค้ำให้หนูอะ

ทีนี้เขามากราบไหว้
ยกช่วยหนูหน่อยเถอะว่าป้าก็ช่วย

ที่ป้าเสียใจคือแบบว่าเขาไม่น่าจะทำ
เขาไม่น่าจะทำให้ป้าลำบาก
เขาไม่น่าจะมาทิ้งภาระอย่างนี้
พอรู้ว่าเขาหนีปุ๊บใจเรารู้สึกยังไงตอนนั้น

ให้เขาเอาเงินมาคืนป้า

โกรธค่ะแต่ไม่รู้จะทำยังไงได้มันก็ต้องโกรธเขาทำกับป้าลำบากขนาดนี้ ผัวเราว่าไงเขาต้องเป็นคนหาตังค์มาใช้เนี่ย เขาพูด ว่าอีเหี่ยว ถ้าพ่อฆ่าเขาได้
พ่อก็จะฆ่าแต่ถ้าพ่อทำไม่ได้แล้วพ่อฆ่าไปพ่อก็ติดคุก

แล้ว เองก็อย่าง นี้ด้วยเขาว่าอย่างนี้มัน แค้นอยู่ในใจ
มันหนักอึ้งขนาดไหนไหนเล่าให้ฟังสิ
มันหนักมากมันทรมานมากแบบ
มันไม่มีกินมันไม่มีความรู้สึก
ไม่มีความสุขเลยมีแต่ร้องมีแต่เครียดตลอดอะ

พอเวลากลับมาจากทำงาน
ข้าวก็ไม่มีหุงพ่อจะทำได้ไง

พ่อต้องไปจ่ายค่าข้าวเขาสามสิบห้าบาท
นอกนั้นก็เหลือเก็บไว้ค่าดอกเขาอีก
บางทีเนี่ยป้ากลับมาเนี่ย

บางที พูดอย่างงเลย
คิดจะฆ่าตัวตายทั้งหมดทั้งครอบครัวด้วยซ้ำ

นี่มารักษาตัวก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง

จากหนึ่งหมื่นตอนนี้มันเป็นเท่าไหร่แล้วฮะลุงยูน

ดอกก็ยังต้องส่งอยู่ทุกอาทิตย์ ดอกยังต้องส่งอยู่ต้น

ผมไม่มีปัญญาส่งแล้ว ถ้าผมจะทย อืม
ให้ทีละสามพันสองพันตัดต้นทีละหน่อยทีละหน่อยเขาก็บอกโอเค อะ
นั่นก็เป็นเรื่องหนี้สินนะฮะก็ว่ากันไปเกิดขึ้นมาแล้ว
ก็ต้องรับผิดชอบกันไป ทีนี้มาถึงเรื่องบ้าน ค่ะ
ที่อยู่อาศัยกันตอนนี้มันเป็นบ้านไหมถามจริงเถอะคุณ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

เหนื่อยแต่บางทีก็มีความสุขเพราะเห็นหลาน

คิดถึงจ้ะมันหน้าเหมือนพ่อเหมือน

สุขภาพปวดแขนอยู่ครับ
ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ล้มคราวนั้น

ตั้งแต่วันที่หมอบอกให้พักเดือนหนึ่ง

ถ้าพักเดือนหนึ่งหายเลย

เอาเกียงจับจับมันหล่นนะ
ไฟใส่ดำดำพันมือตัวเอง พันติดเลย อ่าทีนี้ก็ตัก มือกับเกียงเลย
ตักแล้วก็ค่อยตักปูนขึ้นมาป้าย ก็ต้องทำต้องทำ
ไม่งั้นไม่ได้สามร้อยห้าสิบ ไอ้คำว่าปวดวันแรกมันปวดปวดแบบ
ต้องร้องปวดน้ำตาไหลหยดตึงเลย
ต้องกัดฟันทนไม่งั้นไม่ได้ตังค์ ลุงยูน ครับผม
ถ้าลุงหยุดทำงานไปคนหนึ่งคนอดอีกสามคน
ชีวิตทุกชีวิตที่ฝากไว้กับผมครับอย่างนั้นผมหยุดไม่ได้ล้มไม่ได้
ตายไม่ได้อีกต่างหาก สมมุตินะ มันไม่ไหวจริงร่างมันซุด
ลุกไปทำงานไม่ไหวมีไหม เคยเป็นไหมมีครับ ไข้แบบลุกไม่ไหวเลย
กินยากระแทกยาเข้าไปทั้งทั้งไปทั้งไข้นั่นแหละ ไปทำแบบไข้เลย
ไปโดนฝน ไปช่วยเขาเทปูนโดนฝน หน้าปูนมันเสีย
เขาก็ทำปูนสายมาเทใหม่ แดดเจ๋เลยทีนี้แดดจัด
ก็ได้ที่อยากบอกกับผัวคนนี้
เชิญค่ะ อยากจะบอกพ่อว่าให้พ่อสู้
เพื่อหลานไม่ต้องเพื่อเมียก็ได้เพื่อหลานสองคน
ไม่ต้องคิดฆ่าตัวตายอีกแล้วเพราะว่าหลานต้องเรียน
ขอบคุณค่ะพ่อที่รักหนูกับหลานมาตลอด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

ของเรา เท่าไหร่ครับ

หนึ่งแสนสามหมื่นบาท หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับ แสนสามเราไม่มีให้ เราไม่มี หนึ่งแสน สามหมื่นบาท

ให้สองแสนสองแสนคือต้องร้องให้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
เริ่มกันที่เพลงแรกก่อนเลยนะครับเข้าสู่การแข่งขันแล้วนะลุงยูนะ

เพลงที่หนึ่งครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
นั่นคืออินโทรเพลงเริ่มต้นฟังอินโทรไปแล้วค่ะคุ้นชินไหมคะลุงยูน
เคยร้องเล่นตอนตอนหนุ่มรุ่นรุ่น
รุ่นขนาดไหนรุ่นไหน

ถ้าจะร้องเพลงนี้ล่ะต้องร้องให้ถูกเนื้อนะ

เป๊ะเลยนะผิดคำเดียวไม่ได้เลยนะ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ เคยออกทีวีบ้างไหม

ก็คิดซะว่าไม่มีอะไร
มองไปเนี่ยสักสอง สาม สี่และห้าล้านคนดูอยู่

ตอนแรกก็ไม่เครียดนะคะจะเครียดตรงนี้แหละนะ

มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

คน เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน งานพื้นบ้านเป็นกรรมกร
เรารักกัน อยู่ด้วยกันหลายปี
ไม่เคยมี สิ่งไม่ดีเหมือนก่อน
ร้องเพลงอยู่เธอก็รู้ว่าฉันอาทร
ก่อนฉันเข้านอนยังคิดอาวรห่วงเธอ
มาวันหนึ่งฉันเบิ่งเข้าห้องอาหาร

กลับบ้าน วันนั้นฉันจึงได้เจอ
มีแขกใจใหญ่ คล้องมาลัยให้เธอ
สุดท้ายเราเออเธอลงเธอตามเขาไป
ความรักเอ่ยก็เลยเป็นน้ำตา
เสียเวลาต้องกลับมาเสียใจ
พอเห็นคาเฟ่ ใจฉันเฟอกสั่นควันหาย
ปวดร้าวสวงใน ยังเสียวหัวใจไม่ ลืม
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต